คุณผู้ชมค่ะคนจะรักกันเนี่ยมันก็ต้องเสริมบุญบารมีให้กันและกันด้วยนะคะอย่างคู่นี้ค่ะคู่รักลุงลิงนั่นเองค่ะ
น้องใหม่ดาวิกาแล้วก็พี่เต๋อฉันทวิทย์คู่นี้เขาก็หันหน้าเข้าวัดพึ่งธรรมะกันอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
ทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันถือกติแบบนี้จ้านี่ล่าสุดช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งคู่นะคะ
ควงกันไปทอดกระถิ่นใหญ่ค่ะที่วัดดำรงบุญจังหวัดลบบุรีไปกันกับน้องมิ้นแล้วก็คุณภูผานะจ๊ะ
ซึ่งก็มีชาวบ้านมาร่วมบุญกันอย่างคับข้างเลยคุณดูหน้าคนมีความสุขสิ
มันอิ่มบุญเนาะหลายคนบอกว่าเห็นช็อตร่วมบุญกันแล้วปลื้มอกปลื้มใจค่ะ
อะทำบุญร่วมกันแล้วอย่างนี้จะมีแพลนร่วมบุญคู่กันในครั้งต่อๆไปอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า

ของใหม่เองสร้างโบสถ์นะคะก็ถือว่าเป็นแบบบุญใหญ่ต้องทำกันหลายคน
เราจะมีโปรเจกต์แบบทำบุญคู่อย่างนี้เป็นแบบเจ้าภาพคู่ร่วมกันกับพี่เต๋อไหมครับ
แล้วแต่คนจะบอกบุญมาเลยค่ะแต่ใหม่พร้อมอยู่แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ใหม่ทำ
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณมิ้นนะคะเป็นคนบอกตอนนี้โปรเจกต์บุญนี้ยังยังไม่มีนะคะ
แต่ว่าใหม่จะทำทุกปีเป็นปฏิทินที่ใหม่กำลังคิดที่จะทำอยู่
แล้วก็เอาเงินไปทำบุญอย่างนี้ค่ะกำลังคิดโปรเจกต์นี้อยู่

ต้องไปดูค่ะเผื่อมีเซอร์ไพรส์ นะคะ